ตอนนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งในอาชีพที่ประสบปัญหาก็คือ
คือคุณเท่เนี่ยบอกว่าก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะนานแล้วด้วยนะครับ
ทั้งเรื่องของงานร้องเพลงอะไรพวกนี้ไม่มีเลยช่วงนี้นะครับ
ธุรกิจของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของ การเช่ารถ โอบีถ่ายทอดสดที่ทำอยู่ สุขสันต์ วันเกิด พี่ฮาย ขอให้มีสุข
อันนี้ก็กระทบไปด้วยนี่ลูกสาวฮะน้องพริมอายุสิบเอ็ดขวบ
คุณเท่เมื่อคืนนี้ก็ เลย เล่นเปีย โนพูด คุยกับ แฟนๆ นะ อ่า แล้วก็ Happy Birthday Happy Birthday ย้อนหลัง พี่
เพื่อหวังจะสร้างความสุขแล้วก็แลกเปลี่ยนกันในช่วงโควิดแบบนี้ว่าใครเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
มีพยาบาลคนหนึ่งส่งข้อความเข้ามาทักเข้ามาคุย
บอกพี่เท่ ขอกำลังใจหน่อยช่วงนี้ขอกำลังใจเป็นเสียงเพลงหน่อย
ทำงานรักษาผู้ป่วยโควิดตอนนี้เหนื่อยมาก พี่เท่เลยจัดให้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือจัดให้หลายเพลงด้วยรวมทั้งเพลงฮิตของคุณเท่เองนะครับ
โกหกหน้าตายนี่ วิชามานนี่นะฮะเดี๋ยวฟังกันหน่อยนะครับ
คนเสียชีวิตกับการฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่มีไม่มีจะกินนะฮะ
ติดหนี้ติดสินถูก ตามทวงหนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ เพลงกำลังใจนะครับ
ขอเพลงที่ให้กำลังใจหน่อย เพราะว่าทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลต้องเจอผู้ป่วยที่เป็นโควิดเยอะมาก เอ่อ
กราบสวัสดีพี่ๆนะครับ หมอนะครับ พยาบาลด้วยนะครับ ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ลากันไปกับเพลงโกหกหน้าตายนะครับ
ปวดใจดังไฟสมสวงทะลวงอกฉัน
เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป
ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ
หลอกให้หลงงมงายใจสุดแสนดำ
หัวใจดังไฟสวง คน

ไม่ใช่อะไรหรอก คือเราได้ฟังเพลงบ้างนะ นะ จริงจริง ใช่ไม่ได้ฟัง

ร้องเพลงเพลงเขาดังมากอยู่แล้ว พยาบาลท่าน

คุณเท่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ

หลายคนตกงานหลายคนเครียด
เพราะภาระครอบครัวก็มีกันเยอะ
อะไรที่ช่วยได้คุณเท่บอกว่า

แล้วก็ฝากกำลังใจมายังทุกคน
ฝากกำลังใจมายังแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐนิวโชว์ทุกคนด้วยนะครับ สี่แล้วนะครับที่ สวัสดีครับแฟนๆไทยรัฐทีวีทุกๆท่านนะครับเท่อุเทนพรหมมินทร์นะครับ วันนี้เท่ก็อยากมา ส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยของเราทุกๆท่านนะครับทั่วโลกก็ประสบปัญหากันหมดนะครับโดยเฉพาะคนไทยของเรานี่ก็หนักหนาสาหัสนะครับยังไงก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้กับ

แล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องนักร้องนักดนตรี

ยังไงก็กัดฟันสู้กันอีกนิดนึงนะครับ
แล้ว เราก็คงจะมีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิต
เป็นปกติในเร็ววันนะครับ

เรายังได้ไปเที่ยวไปฟังเพลงไปอะไรกันเน

พอได้ยินเสียงเพลงแบบนี้ก็ชื่นใจขึ้นหน่อยนึง